เพราะว่าเรื่องของโครงการชิมช็อปใช้เนี่ย
กระทรวงการคลังเขาเอาร้านค้าที่จำหน่ายสลากกินแบ่งเนี่ยออกไป

ซื้อไม่ได้นะครับเอาไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันหน่อย
จากทางด้านของกระทรวงการคลังเขาบอกว่า
โครงการชิมช็อปใช้ล่าสุดจะไม่อนุญาตให้ประชาชนเอาเงิน หนึ่งพัน บาท
จากการลงทะเบียนไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ

ไม่ให้ร้านที่จำหน่ายนั้นร่วมโครงการ
แต่ว่าสำหรับเรื่องของสุรายาสูบอะไรต่างนานาเนี่ย

ถ้าร้านไหนร่วมโครงการคุณเอาวงเงินนี้ไปใช้ได้
ถ้าร้านนั้นเขามีเข้าร่วมโครงการตามระบบที่ถูกต้อง
สามารถรองรับเรื่องของแอปเป่าตังค์ได้
แต่ไม่สามารถนำไปเติมน้ำมันได้นะครับ

ปัจจุบันมีร้านค้าร่วมโครงการแล้วกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ร้านค้า

ผมยังไม่รู้นะตอนนี้ตีห้าห้าสิบเจ็ดเนี่ยมันเต็มหรือยังเมื่อวานตอนหกโมงครึ่งมันเต็มไปแล้วนะฮะซึ่งการเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนวันนี้ก็ยัง
เปิดอยู่เมื่อวานวันที่สามเต็มไปตอนหกโมงตอนนี้ยังไม่ทราบใครลงทะเบียนแล้ว
มีบางคนช่างภาพบอกว่าไม่ได้แล้วเหมือนจะเต็มแล้วเหมือนกัน
ล่าสุดเขาก็บอกว่าเขาจะไม่ขยายสิทธิ์เพิ่มเติม
เอาแค่สิบล้านแค่นั้นพอ
วันละหนึ่งล้านใครที่ลงก็ลงไป

ย้ำว่าลงได้หลังเที่ยงคืนของทุกวัน
บางคนส่งมาบอกผมอุ๊ยฉันถ่างตาลอยยังไม่หลับไม่นอน
ต้องการจะลงทะเบียนเรื่องของโครงการชิมช็อปใช้นั่นเองนะครับ